ท่านผู้ชมครับการเมืองไทยวันสองวันนี้ยังไงก็ต้องจับตานั่นแหละ
จริงค่ะ เช็คเสียงซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงฝั่งสสที่เป็นขั้วรัฐบาลเดิมหน่อยก็แล้วกัน
วันนี้เขาประชุมพักกันนะ รู้สึกว่าหลายพักเลยที่ได้ท่าทีที่ค่อนข้างจะชัดเจนออกมาแล้วสำหรับวันพฤหัส
ชัดเจนแล้วดูพลังประชารัฐก่อนเลยนะครับทุกผู้ชมครับ
บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพัก
แล้วก็เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วย วันนี้มาประชุมพรรคพลังประชารัฐนะฮะ
วันโหวตเลือกนายกพักเราต้องเป็นเอกภาพ
เราจะไม่เอาคนที่ไม่เอามาตราหนึ่งหนึ่งสอง

ทีนี้ก็มีสอสออาวุโสคนหนึ่งในพักก็เลยถามว่า
อย่างนั้นเราน่าจะงดออกเสียงไหม
เพราะตอนนี้กระแสสังคมค่อนข้างแรงมาก
ถ้าเราจะไม่เอาคนที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
ทำให้พลเอกประวิทย์เนี่ยระบุว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในวันโหวต

หลังประชุมพักพลังประชารัฐวันนี้นะครับ

ออกมายืนยันจุดยืนของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ไม่โหวตให้กับพักที่มีนโยบายแก้ไข
กฎหมายอาญามาตรา๑๑๒
แล้วก็เห็นว่าหากโหวตครั้งแรกแล้วยังไม่ได้นายกเนี่ย
ควรเปิดโอกาสเปิดทางให้กับพักที่ได้สอสอมากเป็นอันดับสอง
ในการจัดตั้งรัฐบาลแทน
นักข่าวก็ถามว่าเอ้าถ้าอย่างนั้น
ก็ต้องเป็นแคนดิเดตจากภักดิ์เพื่อไทยอะสิ
ในการโหวตครั้งต่อไปแล้วจะโหวตให้ไหม
ร้อยเอกธรรมนัฐตอบว่าถ้าเกิดไม่แตะต้องมาตราหนึ่งหนึ่งสอง
พลังประชารัฐ ก็โหวตให้
เพราะว่าพักเราเนี่ยมีนโยบายชัดอยู่แล้ว
คือการก้าวข้ามความขัดแย้ง
ส่วนเรื่องที่วันนี้พลเอกประยุทธ์ประกาศวางมือทางการเมืองนะครับ
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าพลเอกประยุทธ์คงคิดละเอียดแล้ว ส่วนบิ๊ก
พี่ใหญ่ของสามปพลเอกประวิทย์นะฮะ
นักข่าวก็ถามว่าเอ๊ะนี่พลเอกประยุทธ์ลาออก
จากการเป็นสมาชิกพักรวมไทยสร้างชาติ
วางมือทางการเมืองแล้วท่านคิดเห็นอย่างไร
ป้อมบอกไม่รู้ต้องไปถามพลเอกประยุทธ์กันเอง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

เหมือนกับเป็นการกระจายเสียงกันอย่างนี้เหรอคะ?

อาจารย์สุขุมบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ

วันนี้มีประชุมพักเหมือนกันนะครับ

ผ่านแถลงการของพักก็มี

ไม่ส่งชื่อชิงตำแหน่งนายก

ส่วนเรื่องการวางมือทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์

ตอนเข้าประชุมคอรมอลในวันนี้

ไม่มีการส่งสัญญาณอะไรให้ทราบเลยนะ
แต่ว่าการวางมือทางการเมืองของบิ๊กตู่ก็ถือว่าเป็นการรีเซตทางการเมืองอย่างหนึ่ง
คุณอนุทินบอก การยุติบทบาททางการเมืองของท่านนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ reset ก็พอแล้ว reset บ่อยๆก็ไม่ดี ท่านผู้ชมครับ
ฉะนั้นตอนนี้ถ้าดูเสียงในซีกสามร้อยสิบสองเสียงนะแล้ว

เสียง ว่าที่พรรคร่วมฝ่าย
ค้านเนี่ยนะ พลังประชา

มีมติ คือไม่รับนะฮะ ไม่รับพรรคการเมืองที่จะแก้ไข
กฎหมายอาญามาตราหนึ่งสอง พรรคการเมืองที่มีมติแล้วว่า
งดออกเสียงนะครับ ก็มีภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติ
ชาติไทยพัฒนาชาติพัฒนากล้าชาติพัฒนากล้ายังสงวน
ท่าทีนะฮะแล้วก็กลุ่มพักเล็กสี่พักประชาธิปไตยใหม่
พักใหม่ท้องที่ไทยและพักครูไทยเพื่อประชาชน บอกว่าจะ
งดออกเสียงนะครับ ประชาธิปัตย์เนี่ย ยังไม่มีท่าทีออก
มาค่ะนะเห็นบอกจะประชุมพรุ่งนี้มั้ง ในพักนี่ยังไม่
ยังไงกันอยู่เลยกรรมการบริหารพักน่าจะต้องใช้ชุด
รักษาการอยู่ใช่ไหมคะ ก็คงต้องให้ใช้ชุดรักษาการหรือ
ไม่ก็ให้สสยี่สิบห้าคนของประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะต้อง
ประชุมหารือกัน ร่วมกับรักษาการ หัวหน้าพักหรือว่าอะไรคะ
ที่การพักว่าจะเอายังไงในวันโหวตเลือกนายกสิบสาม
กรกฎาคมนี้ ใช่ค่ะพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงนะคะติด
ตามหน้าจอไทยรัฐทีวีไว้นี่แหละเรารายงานให้คุณผู้ชมทราบทุกอย่าง